ขอเรียกว่าเป็นบ้านสายแดนดีกว่านะคะแม่โบแวนด้ากับน้องมะลินั่นเองพักหลังๆเนี่ยโอ้โหเห็นคลิป
น้องมะลิเนี่ยเต้นบ่อยมากเลยนะคะซึ่งแม่โบก็ดีมากสนับสนุนในความสามารถแล้วก็ความชื่นชอบของลูกแบบเป็นจริง
เป็นจังมาก ตอนนี้ขอเรียกว่าน้องมะลิเท้าไฟนะคะเรียนเต้นจริงจังมากน้องมะลิไม่ทำให้ผิดหวังเลยนะคะออกสเต็ปแดนได้สุดเป๊ะทั้งคลิปที่แม่โบเอาลง ไอ จี คุณแม่เนี่ยปลื้มสุดๆ
แล้วก็บรรดาแฟนคลับก็มาเม้นต์นะว่าน้องตัวเล็กแค่นี้
แต่ว่าจำทงจำท่าสเต็ปเทพได้อยู่เหมือนกันนะจ๊ะ
ส่วนเรื่องที่ตอนนี้ค่ะคุณโบก็ได้มีโอกาสโชว์ฝีมือฝีไม้ลายมือนะคะ
ในเรื่องของการแสดงครั้งแรกด้วย
พี่โบบอกเลยว่าไม่คาดคิดว่าจะได้เล่นละครตอนอายุเท่านี้ค่ะ

ทำให้เต็มที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้เราไม่บังคับ
คุณแม่ล่ะคะเห็นว่าเล่นละครเริ่มแล้วเป็นยังไงบ้างคะ โอ้ยคุณเอสพี่ชอตค่ะ น่าจะย่นไปหมดแล้วค่ะ หนักหนักหนักพอสมควร

อยากจะทำแล้วก็ไม่น่าเชื่อว่าเราจะได้มาเล่นละครตอนอายุ
จะสามสิบแปดแล้วอะไรอย่างนี้
ข้างจะร้องไห้เกือบทั้งเรื่อง
จะได้ยิ้มเห็นฟันก็ตอนฉากจบนี่แหละค่ะ
แต่ว่าสนุกท้าทายแล้วก็

ไปไปกองอะไรอย่างเงี้ยจะบอกพี่ปอก่อนว่า

วันนี้น่าจะมีร้องไห้แต่เช้ายันค่ำ
อะไรอย่างนี้ก็ขอพลัง
ก็ไม่ใช่ปัญหาในการเล่นละครเรื่องแรกนะครับ

แฟนคลับคอยซัพพอร์ตอยู่แล้วนะคะก็ต้องรอดูต่อไป
ว่าจะเป็นดราม่าเจ้าหญิงแห่งวงการ